ประชาชนร้องเรียนมาบอกว่าตำรวจทำให้บริการประชาชนแบบนี้
คุณผู้ชมฮะตำรวจไม่พอใจที่ผู้ชายคนนี้
เขาเข้าไปบอกตำรวจบอกว่าอยากหาทางในการแก้ปัญหาการล็อกล้ออะไรได้หรือเปล่า
ตำรวจพูดขึ้นมาบอกว่าแล้วจะร้องอะไรนักหนาจะพูดอะไรมาก
แล้วก็เดินเข้ามาประชิดตัวปัดโทรศัพท์เกือบตกนะฮะ ผมมาร้องเรียนวันนี้นะครับ แต่ว่ากลับโดนคนเนี้ยครับ เข้ามา

ตำรวจนายอื่นก็นิ่งเลยเพราะตำรวจนายที่มาปัดมือถือ
โอ้โหนี่เป็นคลิปดังในโซเชียลนะฮะ
กำลังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก
แต่ทีนี้ต้องฟังความแล้วกันนะครับ
คือคนถ่ายคลิปคือนายนิพิษพลเฉลิมพรอายุสามสิบสองปี

จุดเริ่มต้นมันมาจากวันที่ สิบห้า ตุลาคม

ล็อกล้อรถยนต์ที่จอดข้างโรงพยาบาลพุทธโสธรอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
เปลี่ยนเป็นเขียนใบสั่งได้ไหมพี่

ถ้าโดนล็อกล้อแล้วก็จะใช้รถไปไหนไม่ได้แล้ว

แล้วถ้าเจ้าของรถเขาทำธุระเรียบร้อยเสร็จ
เดี๋ยวเขาไปเสียค่าปรับก็ไปเจรจาอะไรกันที่โรงพักนะครับ

ต้องดำเนินการล็อกล้อรถยนต์ทุกคันที่กระทำผิดจราจร
ตัวเขาเองก็เลยร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วก็มีการนัดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ที่สพเมืองฉะเชิงเศร้าที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
ไปสิบเจ็ดวันเมื่อวานนี้สองพฤศจิกายน
เขาไปให้ปากคำกับตำรวจไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แต่ก็เริ่มมีอารมณ์ที่ถกเถียงกันเพราะความคิดไม่ตรงกันนะฮะ
เนื่องจากตัวเขาเองเขาบอกถือเป็นตัวแทนประชาชน
อยากให้ตำรวจเห็นใจประชาชนที่มาใช้บริการ
ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรตำรวจอย่าล็อกล้อได้ไหม
ใบสั่งก็ได้ตรงนั้นการจราจรอาจจะคับข้างคน
มาส่งคนไข้อะไรแบบนี้อ้าวเขียนใบสั่งแทนการล็อกล้อได้ไหม
แต่ตำรวจยืนยันว่าต้องล็อกล้อตามกฎหมาย

ระหว่างนั้นแหละครับในห้องก็เกิดอาการเงียบคุณ
แต่ละคนก็เงียบมีรองภูมิกับการจราจรตะโกนขึ้นมาเลย

ทำให้ บรรยากาศ เริ่ม รุนแรงขึ้นนะครับร้องเรียนตรงนี้นะครับ แต่ ว่า กับคน คนนี้ครับ
ตัวเขาเองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพนิ่ง
แต่รองภูมิกับการจราจรบอกว่าไม่ต้องมาแอบถ่าย
แล้วก็ลุกจากโต๊ะปรีเข้ามาหาเขา
และเกิดเหตุการณ์ตามคลิปในการ ปัด มือถือ เนี่ยแหละครับ ผมร้องเรียนปกติของการจราจรปกติ
เขาเห็นว่าผมจะถ่ายรูปเขา
เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องถ่ายรูปให้มาถ่ายตรงไม่ต้องมาแอบถ่าย
เขาก็เลยลุกขึ้นจากโต๊ะขึ้นมาเดินเข้ามาหาผม
แล้วก็วินาทีนั้นผมก็ด้วยความตกใจว่าจะมาทำอะไรหรือเปล่า
ผมก็เปลี่ยนโหมดกล้องจากถ่ายรูปเป็นโหมดวิดีโอ
ก็เลยบันทึกภาพทันช่วงที่เขาจับกล้องพอดีครับผม

ผมก็เข้าใจว่า หน่วยงานต้องดำเนินการวินัยตามกฎหมายต่อไป
แต่วันนี้ก็มาเหมือนปรับความเข้าใจกันว่า
มันอาจจะเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดซึ่งกันและกัน
ซึ่งโดยส่วนตัวผมไม่ได้มีอะไรติดค้างกับเขามาก่อนเลยครับ

ที่ไปปัดมือถือของประชาชนเขา
กับคุณนิพิษพลมาคุยกัน
สรุปนะทั้งสองฝ่ายบอกว่าเป็นสื่อสารเข้าใจผิดกัน
ก็ยอมขอโทษขอโพยกันไม่ติดใจเอาความนะฮะ
ส่วนคุณนิพิษพลบอกว่าผมยังคงเดินหน้านะ
เรื่องของการล็อกล้อ ขอให้เปลี่ยนเป็นการให้ใบสั่งไปก่อนได้ไหม
พื้นที่ตรงนี้ตรงนี้อรุมอร่วยกันหน่อย
เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่มาจอดข้างโรงพยาบาล
เดี๋ยวจะมีการหารืออย่างเป็นรูปธรรมต่อไป